ในช่วงนี้นะครับเราจะไปติดตามความคืบหน้าอุบัติเหตุสะเทือนขวัญ
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่รถตู้โดยสารสาธารณะนะครับ
ได้ไปชนกับรถกระบะจนเกิดไฟลุกท่วม
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากถึง ยี่สิบห้า คน
ได้มีการลำเลียงศพของผู้เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็ล่าสุดก็เตรียมที่จะลำเลียงศพมาที่สถาบันนิติเวศที่กรุงเทพหานคร
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณลินดาอุตมะครับ
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับเชิญครับ
บรรยากาศบริเวณโรงพยาบาลบ้านบึงณขณะนี้นะคะเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
หลังญาติผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบห้า ราย ได้เดินทางมารับศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ญาติผู้เสียชีวิตต่างยืนรอรถกู้ภัยที่ทยอยลำเลียงร่างไร้วิญญาณของผู้ประสบอุบัติเหตุรถตู้โดยสารสาธารณะวิ่งเส้นทางกรุงเทพจันทบุรี
พุ่งชนกับรถกระบะ ออกจะออกเดินทางจากสถาบันนิติเวช ออกเดินทางไปยังสถาบันนิติเวชกรุงเทพมหานคร
หนึ่งในครอบครัวของญาติผู้เสียชีวิตนะคะเล่าว่าเหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตเป็นบุตรสาวคนเดียวเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่
และในช่วงบ่ายของวันนี้ได้เดินทางมาส่งลูกสาวขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพเพื่อกลับไปทำงาน
และเมื่อมาถึงบริเวณคิวรถตู้ได้ยินคนขับรถตู้บอกกับผู้โดยสารว่าขอพักระยะหนึ่งก่อนจึงคาดว่ารถคันนี้น่าจะเพิ่งวิ่งตีกลับมาจากกรุงเทพมหานคร
แม่ก็อยากให้คนขับรถพักผ่อนเยอะอย่าอย่าเร่ง ไปเร่งมา เพราะว่าเร่งทำหลายคิว มันอันตรายทุกคนในรถฝากชีวิตไว้กับคนขับรถ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเห็นรถตู้ขับมาจากแยกแกลงมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
พุ่งชนข้ามทางจราจรไปชนประสานงานกับรถกระบะที่บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคัน
ก่อนที่จะเกิดควันและเพลิงไหม้ทั้งคันอย่างรวดเร็ว จากการตรวจสอบนะคะ พบว่าเป็นคิวรถตู้โรบินสันจันทบุรี มีผู้โดยสารรวมคนขับทั้งหมด สิบห้า คน
ขณะที่รถกระบะบรรทุกผู้โดยสารทั้งหมด สิบห้า สิบสอง คน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ผู้โดยสารรถตู้เสียชีวิตจำนวน สิบสี่ ราย ส่วนผู้ที่มานั่งกับรถกระบะเสียชีวิตทั้งหมด สิบเอ็ด ราย และมีผู้บาดเจ็บจำนวน สอง รายด้วยกันค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะมีผู้เสียชีวิตเป็นชายทั้งหมดสิบรายและหญิงสิบห้ารายด้วยกันด้วยกันค่ะ